ข่าวนี้บอกเลยว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงนะคะ
ที่มีความเคารพรักและศรัทธาในเรื่องของพญานาคเป็นอย่างมากเลย
บอกว่าตัวเองคิดซะว่าเป็นลูกเป็นหลานของพญานาคเลย
เขารู้สึกแบบนั้นค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มที่ชื่อว่าตรีชัยนรงค์นั่นเอง
และจากความเชื่อความศรัทธานี่เองคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าตัวก็เลยนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ในการโชว์บนคอนเสิร์ตของตัวเองค่ะ

หนุ่มตรีเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าล่าสุดเนี่ยได้ทำการปรับโชว์ใหม่

จัดเต็มมาเลยคุณดูแล้วกันนะแสงสีเสียงนางรำแดนเซอร์
โดยเฉพาะชุดของนักร้องนี่นะคะบอกเลย
ผ้าไหมแพรวากาลสินจ้ะ
คือความปรานีตวิจิตรอลังการมากจริงนะคะ
คือผ้าไหมแพรวากาลสินถือว่าเป็นราชินีผ้าไหมนะ
และนอกจากนี้ก็ยังประดับประดาษด้วยมงกุฎสังวานนะคะ

บอกเลยว่าอลังการมาพร้อมความขนลุก

เห็นว่ามีเรื่องราวปฏิหารเกิดขึ้นมากมาย
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของตรีนะ

เพราะว่าพ่อปู่พญานาคประธานพรมาให้

ตัวเองนี่นะคะจู่ก็เจ็บคอขึ้นมา

ตอนพยายามซาวเช็คก่อนร้องเพลงจริง

พอตอนจะแต่งตัวค่ะเอางี้ยกมือไหว้
นึกถึงพ่อปู่พญานาคค่ะแล้วก็บอกกับท่านว่า
วันนี้เป็นงานใหญ่ของลูกนะงานสำคัญเลย

พอแต่งตัวเสร็จใส่หัวขึ้นร้องคุณผู้ชมค่ะ

อยู่ก็เป็นเสียงเพราะพริ้งเหมือนเดิม

แล้วบอกเลยว่ารู้สึกว่าเสียงเนี่ย
มันใสกังวานมาเต็มแบบสุดเลย
เจ้าตัวเองยังงงแล้วก็ตกใจมากค่ะ ผมก็เลือกลายนี้แต่ผมไม่ มันมันออกแรงร้องไม่ได้เลยครับ มันเจ็บไปหมดเลย
เสียงไม่ออกเลยมันปวดมันทรมานมาก ตอน sound check นี่ผมรู้สึกแบบเครียดมากผมเครียดมากเครียดจริงๆแบบลูกไม่มีเสียงเลยลูกขอให้ปู่ ประทานพรให้เสียงแก่ลูกอะไร
ปวดหัวอยู่ใช่ไหมครับพอใส่หัวไปผมก็รู้สึกว่า เอ้ยวันนี้หัวไม่รัดเลย ไม่รัดไม่เจ็บไม่อะไรโล่งมากพี่

เสียงมันแหบมากแต่คือเสียงมันมาแบบ

ถ้าเราศรัทธาอะไรจริงแรงแรงศรัทธานั้นน่ะ

เขาบอกว่าถ้าเราศรัทธาอะไรแล้วเนี่ย
แรงศรัทธานั่นแหละจะเป็นกำลังให้กับเรา

แต่ว่าดิฉันเชื่อในอะไรรู้ไหมคะอะไรคะ